เอาจริงหลายคนก็หันมาปลูกสมุนไพรเพื่อสร้างรายได้กันเยอะใน ช่วงนี้ครับ
แต่ก็ต้องยอมรับว่ามิจฉาชีพก็เยอะ
ขโมยเยอะค่ะคุณผู้ชมขโมยอะไรไปบ้างที่เราเล่าอะ
ขโมยมอไซค์ขโมยงัดตู้งัดเงินต่างเยอะแยะมากมาย
แต่ล่าสุดขโมยขโมยอะไรรู้ไหม
เอากันแบบนี้แล้วคุณผู้ชมดิฉันพาคุณผู้ชมไปดูแล้วกันเรื่องนี้
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
บ้านหนองสนวนนะคะอยู่ที่ตำบลกุฎโพ
ตำบลกุฎโบดอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
เกษตรกรผู้ปลูกขาเหลืองในพื้นที่บ้านหนองสนวนเนี่ยนะ
ถูกมือดีแอบเข้ามาขุดหัวข่าวไปจำ
โอ้โหเอาไปขายมั้งหรือออกไปทำอะไรไม่รู้แต่ขุดไปเยอะมากโอ้โห

เกษตรกรผู้ปลูกขานะคะก็คือคุณไกรสอนตุ้มภูมิอายุสามสิบเก้าปี
เขาเล่ากับทีมข่าวของเราฟังบอกว่า
ตัวเขาเนี่ยปลูกขาเหลืองเอาไว้ทั้งหมดสามไร่อืม
แล้วก็จำนวนกอขาที่ถูกขโมยออกไปมีอยู่ประมาณยี่สิบห้าต้น
โดยในหนึ่งกอนะคะจะมีน้ำหนักสิบกิโลกรัม
แล้วถ้าหากนำไปขายจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบบาท
ถ้าหากประเมินความเสียหายในครั้งนี้ที่เขาบอกเขาถูกขโมยไป
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นบาท

คุณพี่ไกรสอนบอกว่าตอนแรกไม่รู้หรอกนะว่าโดนขโมยไป
เพราะว่าโจรเนี่ยไปถอนตรงไหนรู้ไหมคุณฉลาดนะ

ตรงกลางคุณพี่เขาเลยไม่เห็น
มันก็ไม่เห็นนะสิ เพราะว่าเขาปลูกสามไร่คุณนึกออก
ถ้าแบบข้างเดินผ่านเห็นไง
แต่พอกลางแบบที่เราไม่ค่อยเดินเข้าไป

คือเกษตรกรเขาต้องตรวจทุกวันอยู่แล้วนะ
ดูความผิดปกติมีมาลงแมลงอะไรต่างหรือเปล่า

พอเดินตรวจสอบแล้วเจอร่องรอยของขาที่ถูกถอนออกไป
คาดว่าน่าจะขโมยไปเมื่อกลางคืนของสองถึงสามวันที่แล้ว

เพราะว่าพอฝนตกมันจะดินมันจะขุดง่าย
มันดึงออกได้ง่ายนึกออกไหมคะ
แล้วก็ไปสอบถามกับกลุ่มสมาชิกของผู้ที่ปลูกขาในอำเภอเสริงสาง
ก็บอกว่ามีสมาชิกในกลุ่มปลูกขา ถูกโจรขโมยออกไปขายเช่นกัน
โดนแบบนี้เหมือนกันเลย
ก็คาดว่าเหตุน่าจะมาจากขาราคาขึ้นจาก ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลใช่ไหม
ตอนนี้สี่สิบบาทแล้วใช่ไหมคะ
คือค่อยขึ้นทุกอย่างสมุนไพรไทยอะนะ
คุณพี่ไกรสอนก็ได้แต่บอกเรานะว่าล็อตใหม่กำลังจะใกล้ได้ขายแล้วอะ
เขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการทำไงคะ ทำไงครับ
นอนเฝ้าอยู่ที่สวนขานี่เลย
โอ้โหใช่กลางเต็นต์นอนมันอย่างนี้เลย
เพราะว่าถ้าใช้วิธีอื่นอย่างเช่นติดตั้งระบบไฟใช่ไหม
เพื่อให้มีแสงสว่างก็ไม่ได้เป็นผลดีกับพืชค่ะ
เพราะว่าไฟมันจะทำให้มีปัญหาเรื่องศัตรูพืช
รบกวนในแปลงเกษตรอะไรแบบนี้
ก็แก้ปัญหาด้วยกัน นอนเฝ้า คือเราต้องมานอน
เห็นใจนะเกษตรกรเขาปลูกมา
เขาก็หวังว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตออกไปขาย
พอถึงเวลาสุดท้ายเอ้ามันไม่ได้ตามที่ต้องการไว้
แล้วเสียหายไปเป็นหมื่นอะ
พูดกันอย่างนี้เหมือนเหมือนไม่เยอะแต่เยอะนะคะเยอะ เยอะครับ

โควิดไวรัสก็ต้องระวัง
วิธีที่เราทำกันอยู่ทุกวันก็สวมใส่หน้ากากอนามัย